กลางเมืองระยองเงินสดได้เงินสดไปกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
เมืองต้นเชื่อว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกัน
และในวันนี้นะครับพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตร
ก็ได้ลงพื้นที่ประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งแกะรอยคนร้ายแล้วครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพรถยนต์ยี่ห้อโปรตรอน
สีบรอน สวมทะเบียนปลอม

เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชุดสืบสวนกำลังเร่งขยายผลตรวจสอบ
โดยพบว่ารถยนต์ยี่ห้อดังกล่าวมีอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง สามถึงสี่ คัน
จันทบุรี หนึ่ง คัน และชลบุรีประมาณ สิบ คัน
แผนประทุศกรรมของคนร้ายทั้งสามจุด
พบว่าจะตระเวนก่อเหตุในช่วงเวลาตั้งแต่ สองถึงสี่ นาฬิกาเศษ
มีการใช้กระดาษปิดบังกล้องวงจรปิด
และดันกล้องวงจรปิดขึ้นไปบนฝ้าเพื่ออำพรางใบหน้า
หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ริมถนนสุขุมวิท

ส่วนอีกสองจุดในวันที่ยี่สิบมิถุนายน
ถนนวัดโขดเขาไผ่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
แต่ได้เงินไปเพียงจุดเดียว คือจุดที่สาม จำนวนกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาท
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ
ซึ่งเดินทางลงพื้นที่ประชุมชุดสืบสวนที่เกี่ยวข้อง
กล่าวว่าจากพฤติการของคนร้ายที่เกาะเหตุเชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน
และแบ่งการทำงานเป็นทีม ล่าสุดได้สั่งการให้เร่งสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้อง
กับการเงินทั้งหมดคือเจ้าหน้าที่ของธนาคารพนักงานขนเงิน
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานที่จะนำไปสู่การติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในขณะนี้
แล้วก็ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคกำลังที่จะ หาทาง

ที่สุดครับ รถที่ตามอยู่ขณะนี้คิดว่าเป็นต้องสงสัย
เรื่องยานพานะต่างเนี่ยนะครับก็เป็น สิ่งที่เราติดตามอยู่
นะครับแล้วก็ขณะนี้เรายัง ไม่อยากที่จะออกข่าวไปมากกว่านี้
เพราะว่าเรากำลังติดตาม
ตำรวจมั่นใจว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้าย
พร้อมยืนยันว่าจากการสืบสวน
เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดระยอง
ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือชนบุรี
ทีมข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน